ไปดูกำลังใจดีกันดีกว่าเผื่อว่าดูข่าวนี้แล้วอาจจะแฮปปี้มากขึ้น
คู่จิ้นนะคะต้องบอกเลยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ว่าแฟนคลับเนี่ยเขาบอกว่าหวานขึ้นตามากค่ะ
เขาจัดหนักจัดเต็มหวานทะลุโซเชียลค่ะ
เป็นณเดชน์ยายาเพิ่งไปฉลองวันเกิดของสาวยายากันมานั่นเองค่ะ
ก็ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
รวมตัวกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
โผล่จุดชนวนความหวานเนี่ยก็คือแม่แก้วแม่ของคุณณเดชน์นะคะ
ขอเอาใจแฟนคลับสุดสุดประโคมปล่อยเซ็ตช็อตฟินด้วยนะคะ
ขณะที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างณเดชนคุกิมิยะก็ใช้คำว่าไงเดี๋ยว
นั่งอิงแอบกับน้องสาวคนสนิทสังเกตมือดีคุณผู้ชม
มือมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าอยู่ตรงหน้าตักน้องยายาหรืออยู่ตรงมือนะ
แต่ว่าอยู่ตรงมือยายาหรือเปล่าไม่รู้เราไม่รู้อะภาพตรงนั้นมันอยู่ใต้โต๊ะ
ก็ต้องไปแอบส่องกันอยู่นะ เออหลายคนก็บอกว่าแฟนคลับบอกว่า
ขอซูมซูมซูมซูมแล้วซูมอีกนะอย่างที่บอกไปซูมไปก็ไม่เห็น
งานนี้ต่อมโนของติ่งเอ็นไวก็เลยจิ้นกันไปไกลแล้วล่ะว่า
ใต้โต๊ะที่มองไม่เห็นนั้นพี่แบรี่อาจจะแอบกุมมือน้องยาย่าอยู่ก็ได้ค่ะ
แล้วก็หวานกันต่อเนื่องเลยนะคะที่คู่เพื่อนซีคู่นี้หมากคิมค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ต้องตรวจเบาหวานกันยกใหญ่คุณผู้ชมไปไหนล่ะนี่
เขาไปเที่ยวด้วยกันยกขยงครอบครัวกันไป
ฉลองวันเกิดของตัวเองไกลถึงเกาหลีค่ะ
แล้วก็ไม่พลาดที่จะชวนสาวคิมคิมเบอร์รี่ไปด้วย
ไปดื่มดำช่วงเวลาสุดแสนพิเศษแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
มีการพากันโพสต์ภาพคู่ที่แท็กทีมแต่งกายเป็นนักเรียนเกาหลี
เขาบอกว่าแหมมันดูแล้วมันช่างมุ้งมิ้งเหลือเกินนะคะ
แล้วก็เติมความฟินกันต่อด้วยข้อความโวยพรวันเกิดจากฝ่ายหญิงนะคะ

อะไรล่ะอะไร
เขาบอกว่าไม่ต้องพูดว่ารักก็ได้ถ้าจะเขียนขนาดนี้นะ

แค่นี้ก็พอแล้วหวานกันทั่วทั้งประเทศแล้วนั่นเองนะคะคู่นี้

แต่จริงก็แอบเป็นคู่รักปากแข็งนะคู่นี้
แต่ต้องบอกว่าปากแข็งแต่ว่าชัดเจนที่การกระทำ ค่ะ

ก็บอกไปเถอะบอกไปเถอะ จริงก็บอกก็ได้ป่ะ
เป็นขนาดนี้นะ แม่